ที่มีหนุ่มรายหนึ่งไลฟ์สด

ตำรวจบุรีรำล่าสุดจับกลุ่มหนุ่มรายนี้ได้แล้ว

ขอแสดงความขอความเห็นใจ

และก็โมโหที่ลูกชายเจ้าของบ้านยืมเงินแล้วไม่ยอมคืน
ทันแล้วครับ อ้างว่าเมาอีกแล้วนะคะ ทางตำรวจภูธรแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์
ควบคุมตัวนายอาทิตย์จักคุ้มหรือว่าฉายาท็อปฮาวดี้
หนุ่มชาวอำเภอแคนดงซึ่งได้ไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัว
ขณะเดินทางไปหลังบ้านหลังหนึ่งแล้วก็ถือเนี่ยขวดบรรจุน้ำมันไปด้วย
จากนั้นใช้ถ้อยคำหยาบคายลักษณะต่อว่าว่าคนในบ้านนี้ยืม
แล้วไม่ยอมใช้คืนเงินให้ก็ต้องเจอแบบนี้แหละเผามันซะเลยนะคะ
จากนั้นก็ลงมือเผาอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะโดยเหตุการณ์เกิดขึ้นเวลาสี่โมงเย็น
ของวันที่เก้าธันวาคมที่ผ่านมาและคลิปนี้มีการแชร์ต่อ
แล้วก็วิจารณ์กันอย่างหนักในโลกโซเชียลค่ะว่าเป็นการกระทำรุนแรง
ส่วนบ้านของผู้เสียหายก็คือบ้านของนายหัดโพเงิน
บอกว่าอาจจะเกิดจากสาเหตุที่ลูกชายไปยืมเงินนายอาทิตย์
เป็นผู้ก่อเหตุก็ยืมมาสักหมื่นนึงนะฮะ
โดยทั้งสองคนก็เป็นเพื่อนกันนี่แหละรู้จักกันมาก่อน
และทราบว่าลูกชายรับปากจะไปรับกรีดยางให้กับนายอาทิตย์

หลังจากนั้นไม่รู้ว่าลูกชายไปกรีดยางให้กับนายอาทิตย์หรือเปล่า

ซึ่งก็เข้าไปแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุถึงที่สุดแล้วนะครับ

ตอนกลางวันโดยที่ไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายนะครับ
ก็ยังดีที่ความเสียหายของบ้านมันไม่มาก

ค่ะแล้วก็ขอโทษสังคมกับภาพที่ออกมา
ที่บอกว่าเป็นตัวอย่างไม่ดีโดยมีข้อความว่า
คงจะเป็นคำพูดที่ออกมาจากใจนะครับ
อันที่จริงแล้วมันไม่ได้รุนแรงขนาดนั้น

ผมก็เมาแล้วก็รักเพื่อนผมโมโหมาก
ผมขอโทษที่ภาพออกมาเป็นตัวอย่างไม่ดี
เพื่อนผมก็คงเข้าใจว่าแค่โมโหหรือขู่ให้ออกมาพูดคุย
ไฟมันลุกจริงแค่สามวินะคะ
แล้วผมก็ปิดกล้องแล้วก็ดับไฟ
น่าจะเข้าใจว่าผมเดือดร้อนเรื่องค่าใช้จ่าย
แต่อาจจะเป็นเพราะผมรู้เท่าไม่ถึงการ
ก็เลยอยากให้ทุกคนเข้าใจผมบ้าง

ผมแค่แกล้งเพื่อนแล้วก็อยากได้เงินคืน

อันนี้เป็นข้อความที่เขาโพสต์ในเฟซบุ๊กตัวเอง

ซึ่งล่าสุดตำรวจก็จับกลุ่มตัวนายอาทิตย์ได้แล้วนะคะ
แล้วก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ในข้อหาร่วมกันวางเพลิงเผาทรัพย์
ข้อหานี้หนักกว่าข้อหาที่ลูกหนี้ยืมเงินไปแล้วไม่คืนด้วยซ้ำไป
เป็นข้อหาที่โอ้โหหนักหนามากติด
การวางเพลิงต่อให้จะกี่วิก็เหอะนะคะ
ก็ไปจุดไฟเผาบ้านเขาเรียบร้อยไปแล้วอะค่ะ
แล้วหลักฐานเนี่ยตัวเองก็สร้างเอาไว้นี่แหละ
เป็นคนไลฟ์สด ก็มีคลิปให้ดูเรียบร้อยเลย
ต้องเห็นพฤติกรรมเห็นใบหน้าชัดเจนว่าทำอะไรกันบ้าง
ตำรวจเอาหลักฐานนี้ไปดำเนินคดีกับตัวเขาเองต่อไป
อันนี้ก็ฝากไว้นะฮะใครจะทำต้องมีสตินะฮะ
น้ำเปลี่ยนนิสัยก็เลี่ยงได้ก็เลี่ยง นะครับ